คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดนนทบุรีหลานสาวโพสต์ขอความช่วยเหลือคุณยายอายุแปดสิบ
หลายโรคเลยนะฮะและท่านมีอาชีพเก็บของเก่า
เก็บของเก่าปั๊บ ของในบ้านก็ขยะเต็มเลยครับเนี่ย
อืม ชาวบ้านแถวนั้นเขากลัวบอกโอ้โหเดี๋ยวไฟไหม้มันจะไหม้มาถึงบ้านพวกฉันด้วยเนี่ย
เอาไปทิ้งเลยได้ไหมเนี่ยเอาไปทิ้งเลยได้ไหมผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังนี้ครับ
เป็นบ้านสองชั้นนะอยู่ในซอยทรายทองสิบหกตีวานนท์ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีคือบ้านค่อนข้างซุดโทรมครับ
แต่กองขยะโอ้โหมีทั้งขยะเปียกขยะแห้งซ้อนซ้อนซ้อนซ้อน
กันอยู่แบบนี้ครับซอยก็คับก็แคบ ชั้นล่างไปเจอผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดนะครับ
เป็นลูกชายของคุณยายป่วยแขนขาอ่อนแรงครับ
นั่งแล้วก็นอนอยู่กับกองขยะนั่นแหละนะครับส่วนหลานสาวผู้โพสต์
ไม่อยู่บ้านออกไปธุระฮะ ลูกชายของคุณยายเล่าบอกว่าแม่ป่วยด้วยโรคชรา
แล้วอีกหลายโรคเลยเดินไม่ได้ไปไหนไม่สะดวก
แม่มีอาชีพเก็บของเก่าขายของเก่าขยะมันก็เลยสะสมอยู่แบบนี้
ที่ผ่านมาชาวบ้านก็มาต่อว่าทำไมไม่ขายทำไมไม่ย้ายเดี๋ยวไฟมันจะไหม้นะครับ
บอกว่าให้หาวิธีขนย้ายขยะออกไปเธอเครียด ฮะหมายถึงคุณ ยายเครียด อื้อ ฮือ
คุณยายเคยติดต่อบริษัทเอกชนบอกมาย้ายขยะหน่อยคิดยังไง
เที่ยวละแปดร้อยแต่ต้องทำห้าเที่ยวฮะ
บาทครับเธอบอกเธอไม่มีหรอกครอบครัวเธอยากจนนะครับ
นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศบาลนครนนทบุรี
ลงไปตรวจสอบบ้านคุณยายแล้วที่มีขยะสูงเกือบสองเมตรนี่ฮะ
มาแล้วครับท่านรองนายก บอกเดี๋ยวจัดการให้ สั่งเจ้าหน้าที่นะ ครับกองจัดเก็บอืม โอ้โ ฮค่ะ
เอารถขนขยะมาทำให้หมดนะมาขนให้หมดภายในพรุ่งนี้
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาสังสีมาตีปิดเลยประสานเจ้าหน้าที่
ห้ามใครเอาขยะมาทิ้งตรงนี้อีกเด็ดขาดมันเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคครับ